เหตุการณ์นี้ก็เป็นวงจรปิดที่จับภาพไว้ได้เหมือนกันครับ
เหตุเกิดหน้าร้านขายยาที่จังหวัดสมุทรสาคร
คุณผู้ชมผู้ชายคนนี้ เดินคุยโทรศัพท์อยู่
เดินคุยโทรศัพท์สักพักหนึ่งก็ขึ้นคร่อมมอเตอร์ไซค์
แล้วก็ขับออกไปก็ไม่ได้มีอะไร ค่ะ

โอ้โหเนียนเลยอะนึกว่าเป็นของตัวเอง
เนียนเลยคุณผู้ชมฮะพฤติกรรมของชายคนนี้ครับ

ร้านขายยาอยู่ในตำบลตลาดกระทุ่มแบนครับ

นักข่าวก็ไปพบกับเจ้าของร้านขายยาภัยบูลเภสัช
ชื่อว่าพี่ภูเบศอายุสี่สิบห้าปี

นาฬิกาสี่สิบห้านาทีนี่ร้านพี่เขาไพบูลย์เภสัช
วันที่สี่เมษายนที่ผ่านมาครับเมื่อวานนี้
เขาก็ยืนอยู่หน้าร้านนะเห็นผู้ชายวัยรุ่น
ผิว คล้ำๆหน่อยเดิน ผ่านมาหน้าร้านเขา ทำทีเป็น โทรศัพท์ผมก็เห็นเขาว่า คาราเต้มาอยู่ แล้ว แล้ว ผมก็ ค่ะ

สักพักก็กลับเข้าร้านขายยาไปขายยาให้กับลูกค้า
คนร้ายสบโอกาสช่วงนั้นเลยครับ
ช่วงที่พี่ภูเบศกลับเข้าร้านไป

คนที่สมุทรสาครอาจจะเห็นกันกไก่วแหวนฉอชิงแปดสี่เจ็ดทะเบียนสมุทรสาครครับเป็น Honda Wave หนึ่งร้อย เอส สีแดงดำนะครับ รถมอเตอร์ไซค์ของ
พี่ภูเบสเขาเนี่ยดันเสียบกุญแจค้างไว้

ตอนเกิดเหตุจริงเขายังไม่รู้นะพี่ภูเบศ
ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามอเตอร์ไซค์ที่
พี่เขาจอดไว้หน้าร้านโดนขโมยไปแล้ว
เพราะปกติเขาก็จอดตรงนั้นเป็นประจำทุกวัน
มารู้ตอนไหนรู้ไหมคุณน้ำแข็งคุณผู้ชม ตอนปิดร้านแล้วอะ ตอนปิดร้านตอนไหนคะ อ๋อ
อ่าปิดร้านเรียบร้อยจะขึ้นมอเตอร์ไซค์อ้าวมอเตอร์ไซค์หาย หาย
ก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดูถึงได้เห็นครับ
ผมก็ไม่ได้เอกใจคือ ผมก็นั่งขายของอยู่
นั่งธรรมดาแล้วพอมีลูกค้ามาปุ๊บเขาก็นั่งคล่อมปุ๊บ
แล้วเขาก็ถอยรถแล้วเขาขี่ไปเลย ผมก็เข้าไปขายของ
ออกมาก็ไม่เจอใช่ไหมออกมาก็
ต่อมาผมไม่ได้สังเกตเลย
คือว่าเพราะเราจอดอยู่ประจำอยู่แล้วไง
หลังเกิดเหตุครับคุณภูเบศก็เอาภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านเขาเนี่ย
ไปแจ้งความให้ตำรวจช่วยติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ครับ
แต่พี่ภูเบศก็บอกนะคนร้ายคนร้ายดูข่าวเที่ยงไทยรัฐทีวีอยู่หรือเปล่า ค่ะ
ถ้าอยากจะกลับตัวกลับใจนะ เอามอเตอร์ไซค์ของพี่ภูเบศมาคืน
คืนแบบเดิมนะสภาพเดิมเลยนะ
ไม่ได้เอาไปดัดแปลงไม่ได้ไปทำอะไรไม่ได้ถอดชิ้นส่วนอะไรออกไปเนี่ย
พี่ภูเบศเขาพร้อมจะให้อภัยนะ เขาจะไม่ดำเนินคดี หรอโอ้
ทะเบียนกไก่วแหวนฉอชิงแปดสี่เจ็ดสมุทรสาคร ชาว กระทุ่มแบนครับ
ถ้าใครเห็นเนี่ยหรือว่าคนอื่นก็ได้ถ้าเห็นลักษณะประมาณนี้
แจ้งเบาะแสหน่อยนะครับที่ร้านขายยาไพบูลย์เภสัชของพี่ภูเบศครับ